คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่นางเอกเคมีสาธารณะกันหน่อยดีกว่านะ

ล่าสุดเนี่ยได้ร่วมงานกับพระเอกขวัญใจ เอฟซี สุดหล่อเลยนะ
น้องไบร์ทวัชิราวิทย์นั่นเอง
เมืองเขาแหละคุณผู้ชมงานนี้เคมีดีงามเหลือเกิน
ผลงานหน้าจอรวมไปถึงช็อตเอิ๊กอักเวลาอยู่ด้วยกัน

แต่ว่าน้องไบร์ทเนี่ยเขาจะเป็นฟิลแบบว่าหน้านิ่งคลิปคูลตลอดใช่ไหม
แต่ว่าคราวนี้ค่ะแฟนคลับจับจิ้นคู่มาเลยไบร์ทเบลล่า

บอกว่าตอนที่ไปร่วมงานกันเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าทุกคนต้องชื่นชอบเลย
เพราะว่าคือไบร์ทเขาก็น่ารักนะ
แล้วตอนที่เล่นหนังด้วยกันเข้าขากันมากคุณผู้ชม
ส่วนช็อตที่คุณยายของน้องไบร์ทนั่งวิวแชร์มาหาเบลล่า
คือคุณยายของไบร์ทต้องบอกก่อนว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงแม่กาลเกตเลย
ติดละครพรมลิขิตมากอยากจะมาเจอแม่พุทธตานแม่กรเกตนี่แหละนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เบลล่าซึ้งใจสุดที่ได้สร้างความสุขให้กับแม่แฟนคลับ

ที่สำคัญคือคุณยายเป็นคนในครอบครัวของไบร์ทไง
ก็เลยทำให้เบลล่าหัวใจพองโตแบบสุดเลย
เดี๋ยวไปฟังสาวเบลล่าพูดถึงคู่จิ้นไบรท์วชิรวิทย์กันหน่อยจ้า
ก็เป็นอะไรใหม่เพราะว่า
เอาจริงก็ไม่รู้ว่าจะได้โคจรกันที่ไหนนอกจากหนัง
พอเราเล่นด้วยกันเราจะสัมผัสได้เองว่าแบบเคมีมานะ
ด้วยบทก็น่ารักกำลังดีไม่ได้ไม่ได้มากไปไม่ได้น้อยไปมีกวนกันมีอะไรกัน
พอเราเล่นแล้วเราสนุกเองเราก็รู้แล้วว่าแบบเออมันจะต้องออกมาประมาณนี้
น้องไบท์ก็บอกว่ามีเวลาไหมถ่ายรูปกับที่บ้านหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้
คุณยายคุณย่าเป็นแฟนละคร
ก็ดีใจอะเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหมือน ทุกๆคนมีความสุขได้อย่างเงี้ย อืม สวยจังเลยอะไม่รู้จะพูดอะไรตะลึงกับนะคะจริง